เช่นเคยครับท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์เราตามติดแล้วก็เกาะติดสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะนิวโชว์ของเราในช่วงแรกนี้นะคะโอ้โหให้พื้นที่เรื่องนี้แบบเต็มที่เลยจริงค่ะ
เรื่องใหญ่ของประเทศไทยแล้วก็คนทั้งโลกในช่วงเวลานี้
ความเป็นความตายทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวจะมีสองประเด็นที่วันนี้เราหาคำตอบให้
ค่ะ คนไทยไปฉีดวัคซีนโควิดที่สหรัฐฟรี นี่วันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าทำได้ไม่ได้
ที่ไหนเขาให้ฉีดอะไรยังไงบ้าง ครับ ค่ะรวมถึงทัวร์ที่เดินทางไปเที่ยวในต่างประเทศ
ไปเที่ยวด้วยได้ฉีดวัคซีนด้วยอันนี้ทำได้หรือไม่เราก็ตรวจสอบให้นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงกันแล้วล่ะวันนี้
แต่ว่าหลายคนก็ยังสงสัยอยู่ เอฟไฟเซอร์เนี่ยวัคซีนของไฟเซอร์เข้ามาในไทยบ้างแล้วเนี่ย
เออมันจริงไม่จริงยังไง นะฮะ ค่ะ ไฟเซอร์ออกมาชี้แจงนะคะ
เดี๋ยวค่อยค่อยไล่กันไปนะครับแต่ว่าดูเรื่องนี้ก่อนครับ
เพราะว่าตอนนี้การระบาดของโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
กลุ่มก้อนใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพอยู่ที่ชุมชนคลองเตย
ชุมชนคลองเตยนี่เป็นภาพวันที่สองนะครับมีการตรวจเชิงรุก
แล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับผู้คนในชุมชนคือรวมรวมแล้วเนี่ย
มีประมาณแปดหมื่นคนของชุมชนคลองเตยนะครับ
ที่เป็นคลัสเตอร์โควิดสิบเก้านะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็ตั้งจุดตรวจกันเหมือนเดิมนะครับทั้งจุดฉีดวัคซีน
แล้วก็ตรวจคัดกรองเชิงลุกด้วย ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนคลองเตยเนี่ย
โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงต้องมาตรวจตรงจุดคัดกรองก่อน
ถ้ามีผลเป็นลบคือไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ถูกส่งไปฉีดวัคซีนต่อทันทีค่ะตั้งเป้าว่าทั้งหมดเนี่ย
ต้องเอาให้เร็วที่สุดนะครับวันหนึ่งเนี่ยจัดเจ้าหน้าที่มาสี่พันคนได้
สำหรับกรณีการตรวจคัดกรองเชิงลุกนะฉีดวัคซีนอีกต่างหากนะครับ
ที่เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้ทางสำนักงานเขตคลองเตยด้วยนะครับเพิ่มจุดตรวจนะฮะ
จุดคัดกรองเชิงรุกจะมีอยู่ที่ชุมชนเจ็ดสิบไร่แล้วก็ลานจอดรถตลาดชุมชนคลองเตย
ลานกิจกรรมโรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนาด้วย ครับ ค่ะก็เพิ่มจุดเพิ่มมาก ขึ้นนะคะ
เพราะว่าวันแรกเนี่ยตั้งเป้าไว้เท่านี้แต่มันได้ไม่ถึงเป้า
เพราะว่าจุดในการตรวจเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยก็เลยเพิ่มมากขึ้น
จุดฉีดวัคซีนวันนี้ก็มีอีกสองจุดนะครับของคลองเตยเนี่ย
จำนวน สามพัน คนนะฮะลานกิจกรรมโลตัสสาขาพระรามสี่ สองพัน
โรงเรียนวัดคลองเตยอีกหนึ่งพันนะครับที่มาฉีดวัคซีนกันนะครับ
มีของซีโนแวคด้วยกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงห้าสิบแปด ปี
ก้าคนที่อายุห้าสิบเก้าปีขึ้นไปกทมบอกว่าขอเวลาไม่เกินสองสัปดาห์
ค่ะไม่เกินสองสัปดาห์จะควบคุมการแพร่ระบาดของพื้นที่เขตคลองเตยได้
ที่กรทมบอกเนี่ยจะเป็นการควบคุมได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะมีชาวชุมชนคลองเตยนะครับ
ในนางเกลี้ยงขันขาวอายุหกสิบสามปีบอกกับเรานะครับ
บอกว่าก่อนจะมารอฉีดไปเขียนขอความชำนงกับผู้นำชุมชนก่อน
วันต่อมาผู้นำชุมชนก็นำบัตรคิวฉีดวัคซีนมาให้ ในบัตรคิวจะมีลำดับมีเวลามีสถานที่การรับวัคซีนโควิด สิบเก้า
ซึ่งนางเกลี้ยงบอกกับเรานะครับบอกว่ามั่นใจนะครับในการฉีดวัคซีน
ตอนนี้คิดอย่างเดียวคือไม่ฉีดก็เสี่ยงติดโควิด
คือถ้าฉีดแล้วมันจะมีผลข้างเคียงอะไรเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าติดโควิดเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่ก็เลยคิดเสมอว่ายังไงก็มาฉีดไว้ก่อน
ป้าก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดถึงแล้วนะเขาให้ฉีดก็คือฉีด
ไม่ได้กังวลนะว่าต้องรอดูว่ามันยังไง
ก็ไม่ไม่ได้กังวลในตัวนั้นค่ะ ใช่ค่ะบางคนก็มีที่พูดอย่างนั้น
มีหลายคนเลยแหละแต่ป้าก็ไม่ได้กังวลอะไร
ไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้นเขาเขาบอกว่ามันป้องกัน
เราก็คือป้องกันเราก็คือเรามั่นใจไงคะ
ค่ะก็ไม่ได้กังวลในตัวนั้นค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ฉีดวันแรกท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ
เราได้คุยกับชาวบ้านในชุมชนพัฒนาใหม่ของคลองเตย
นะก็คือนางวันนี้สร้อยคำอายุห้าสิบสี่ปี
วันนี้คุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเรากลับไปคุยด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ฉีดวัคซีนไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
มีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า นางวันนี้ได้รับวัคซีนของซีโนแวคนะครับ
บอกว่าหลังฉีดกลับมาที่บ้านก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะครับปกติดี
ไม่ได้แพ้อะไรนะไม่มีอาการอะไรอย่างที่อาจจะมีคนวิตกกังวลกัน
ก็เลยอยากฝากบอกนะครับทั้งผู้ที่อยู่ในชุมชนคลองเตยหรือว่าที่อื่นก็แล้วแต่
ยังไงซะไปฉีดวัคซีนกันก่อนดีกว่า
ค่ะ ใช่แต่ถ้าจิตใจเราไม่กังวลก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเราพร้อมอะค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ทีนี้หลาย ๆ คนอะในชุมชนแบบไม่ได้ชุมชนพัฒนาใหม่อย่างเดียวชุมชนอื่นๆเขาไม่กล้ากันบางคนเขากลัว อยากจะ บอกหรือว่าอยากจะให้ความมั่นใจอะไรกับคน ไม่บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกค่ะถ้าใจเราพร้อม ไม่มีอะไรพักผ่อนให้เพียงพอกินน้ำเยอะๆอะค่ะ ก็ไม่มีอะไร
นะคะพี่ไปมาก็ไม่ป้าไปมาก็ไม่มีอะไรอะค่ะปกติทั้งลูกทั้งเนี่ยทั้งสามคนไม่มีอะไร นี่นะคะคือทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปในพื้นที่ชุมชนพัฒนาใหม่
คลองเตยก็เพราะว่าที่ชุมชนตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่มีคนที่เขาอยู่ในชุมชน
ไปทำงานในสถานบันเทิงย่านทองหล่อแล้วเขาก็กลับมาอยู่ในชุมชน
แล้วเขาก็ติดโควิดสิบเก้าจนทำให้โควิดสิบเก้าเนี่ยก็แพร่กระจายอยู่ในชุมชน
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะไปดูความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่นี่บอกเลยว่าให้ดูตามภาพเลยนะคะ บ้านเรือนของเขาเนี่ยคือจะปลูกติดกันมาก ครับ
แล้วบ้านหลังนึงเนี่ยนะคะอยู่กันอย่างน้อยน้อยห้าถึงหกคนแล้วในบ้านหลังนึงที่อยู่กันห้าถึงหกคนเนี่ยค่ะ
เขาไม่ได้กั้นห้องนะคะก็อยู่แบบรวมกันคือในชุมชนเนี่ยรวมแล้วมีอยู่สักประมาณพันคนได้
แต่ปัญหาก็คือมันเป็นพื้นที่ที่แออัดมากจริงคือรถเนี่ยไม่สามารถเข้าได้แน่รถจักรยานยนต์ยังเข้าไม่ได้เลยนะคะ
ใครจะเข้าไปในชุมชนคือต้องจอดรถไว้ด้านหน้าแล้วก็เดินเข้าไปอย่างที่เห็นภาพ
พี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนี้เขาบอกเลยว่าแม้กระทั่งเดินสวนกันนะคะคือตัวเบียดกันเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะเว้นระยะห่างทางสังคมอะไรนะเขาเว้นไม่ได้เพราะพื้นที่มันใกล้กันมาก
เขาก็เลยบอกว่าคือตอนนี้ไม่ได้มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วเพราะว่าทางกรทมก็ลงพื้นที่ไปไปตรวจคัดกรอง
แล้วก็แยกผู้ที่ติดเชื้อไปเข้ารับการรักษาแล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับคนที่ผลตรวจออกมาเป็นลบ
แต่ปัญหาก็คือคนที่ยังอยู่ในพื้นที่ค่ะเขาก็ต้องกักตัวเขาออกไปไหนไม่ได้
เขาบอกว่าที่ออกไปไหนไม่ได้ก็เพราะว่าหนึ่งคือเขาไม่มีแม้กระทั่งหน้ากากอนามัยที่จะเปลี่ยนแบบทุกวันนะคะ
ตอนนี้ก็ใช้เป็นหน้ากากอนามัยแบบผ้าที่ก็ต้องคอยซักเอาเรื่องของเจลแอลกอฮอลล้างมือหรืออะไรก็แล้วแต่
เขาก็ไม่มีจะใช้ด้วยซ้ำเขาไม่มีนะคะนอกจากนี้เขายังต้องหยิบจับสิ่งของหรือว่าต้องมีของใช้ร่วมกันเนี่ยหลายอย่างมาก
อันนี้คือคนในชุมชนบอกแบบนี้นะคะเรื่องนี้เนี่ยค่ะคนในชุมชนบอกว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็ขอบคุณนะ
ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ที่ไปฉีดวัคซีนให้แต่ถามว่าแล้วคนที่กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนมีไหม
คนในชุมชนก็ยอมรับว่ามันก็มีบ้างแหละที่เขากังวลใจว่าเอ๊ะจะแพ้วัคซีนไหมนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงคนที่เขาอยู่ในชุมชนตรงนี้หน่อยค่ะ
อย่างพอผู้ใหญ่ไม่เข้าใจแล้วเด็กมันเยอะ มันก็เด็กมันก็วิ่งไปสัมผัสกันเอง
บ้านนี้เขาลูกหลานก็ติดไงเราก็คุยกัน ไม่ไปนั่งใกล้กันหรอก

กลัวแต่ครอบครัวเขาน่ะมันพันกันอยู่เนี่ยมันเยอะคนเยอะเพราะครอบครัวใหญ่
ความมั่นใจในการไปฉีดวัคซีนก็ยัง ไม่มี
ใครจะกินข้าวความมั่นใจในการไปฉีดวัคซีนไม่มีเลย
คุณผู้ชมคะมีคลิปที่เป็นบรรยากาศในชุมชนพัฒนาใหม่อะค่ะ

ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เหมือนกับเชื้อโควิดสิบเก้า

เพราะคนหน้าบ้านคนข้างบ้านก็ติดโควิดสิบเก้า
ถามว่ามันอันตรายไหม ชาวชุมชนก็บอกว่าแล้วแต่มุมมองของคน
แต่ชาวชุมชนค่อนข้างมั่นใจว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยแล้ว
เพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปตรวจคัดกรองเชิงรุก
ใครป่วยก็นำตัวไปรักษาใครไม่ป่วยก็ฉีดวัคซีนให้นะคะ
แต่ตอนนี้ค่ะคนที่เขากักตัวอยู่ในบ้านนะคะเขาก็กังวลใจเหมือนกันนะคะ
เขาก็กังวลใจยังมีอยู่บ้างที่ต้องกักตัวเองอยู่ในบ้าน
รอคอยความช่วยเหลือเนี่ยค่ะที่เขายังต้องอยู่ในบ้านเขาก็มีแบบนี้
อันนี้คือทีมข่าวของเราขออนุญาตเข้าไปพูดคุยขอถ่ายภาพนะคะ
บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีคนติดโควิดสิบเก้า แล้วคนในบ้านก็กักตัวกันอยู่
นี่นะคะเขาก็กักตัวกันอยู่แบบนี้
แต่สภาพบ้านคือเขาก็มีพื้นที่อยู่ตรงแค่นี้
ใช่ค่ะคือเขาก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะคนในบ้านเขาว่าติดโควิด๑๙
แล้วก็นำตัวไปรักษาถูกต้องไหมคะ
คนในบ้านคือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเพราะไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดคือต้องกักตัว
แต่การกักตัวคือเขาไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เพราะเขาต้องอยู่กันในครอบครัวแบบนี้
แล้วเป็นพื้นที่อย่างนี้ค่ะคือไม่ได้กั้นเป็นห้องเป็นสัตว์เป็นส่วน
นี่นะคะ เขาก็เลยกังวลใจว่าแล้วการกักตัวแบบนี้จะปลอดภัยไหม
ซึ่งชุมชนพัฒนาใหม่ตรงนี้ค่ะชาวบ้านที่เขาอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็อยู่กันมาเป็นสิบปีนะแล้วที่น่ากังวลก็คือคนในชุมชนที่อยู่กันส่วนใหญ่อะค่ะ
ก็จะเป็นผู้สูงอายุบ้างเป็นผู้ป่วยติดเตียงบ้างนะคะ
คุณยายจิตค่ะคุณยายนอนอยู่นะคะคุณยายบอกว่าขออนุญาตนอนเล่าข้อมูลนะ
คุณยายนอนไปแล้วเล่าให้ฟังนะคะคุณยายบอกว่าตอนนี้คนในบ้านทุกคนก็กักตัวเองในบ้าน
ไม่กล้าไปไหนไม่กล้าคุยกับใครเพื่อป้องกันตัวเองและป้องกันให้คนอื่นด้วย
แล้วคุณยายบอกว่าบ้านคุณยายยากจนมากนะคะยากจนถึงขั้นไม่มีเงินซื้อหน้ากากอนามัยมาใช้
และคุณยายก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงคุณแม่เป็นโรคพากินสันเดินไปไหนไม่ได้
ก็เลยอยากจะขอคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าใครก็ตามคนใจดีหรือใจบุญหรืออะไรก็ตาม
ช่วยหน่อยได้ไหมอย่างแรกนะคะที่อยากได้รับความช่วยเหลือคือ
คนในครอบครัวนี้ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเพราะว่ามีคนในครอบครัวติดโควิด
แล้วก็นำตัวไปรักษาแล้วแต่คนในครอบครัวนี้ยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
นี่นะคะอยากให้จัดทีมแพทย์มาตรวจให้หน่อยตรวจแบบมาตรวจที่นี่ได้ไหม
ไม่ต้องออกไปไหนอะค่ะที่คุณยายขอนะคะคือตอนนี้ชุมชนคลองเตย
เขาก็ไม่สามารถออกนอกชุมชนได้คือในส่วนของครอบครัวคุณยายถามว่า
แล้วทำไมไม่ไปตรวจคัดกรองเชิงรุกในจุดที่กรทมเขาจัดไว้ให้ล่ะ
เดินไม่ไหวค่ะคุณภาคภูมิ เดินไม่ไหวไปไม่ไหวจริงจริง อ๋อไปไม่ไหวจริงจริง
ไปรับบัตรคิวเหมือนคนอื่นอยากไปนะแต่เดินไม่ไหวนะคะ
อย่าติด บ่ให้ติดแต่ว่าอยากให้ตรวจเพราะว่าความปลอดภัยเฮานั่นแหละ ชีวิตของเฮา แต่เฮาบ่เสียดายชีวิตดอกลูกหลานเฮานะมันหลายคนเห็นบ่ อืม เขาเป็น แก่เขาแก่เขาแปดสิบกว่าปีแล้วจะ เก้าสิบ แปดสามแล้ว ก็เลยเดินไม่ไหว แปด สิบสามปีแล้ว
เลยอยากให้แบบว่ามีบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง พาไปตรวจอะไร ใช่
เงี้ยครับใช่เราเอาไปตรวจเพราะว่าเราไม่มีความสามารถก็มีแต่เด็กกับ
ผู้หญิงอย่างคนนี้คนเดียว อืม ยากก็ไปอีแม่เฮาไปตรวจเพื่อลูกเพื่อหลานเฮา อืม งั้นก็ต้องฝากท่านผู้ว่ากทมท่านผู้อำนวยการเขตคลองเตยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะลองสำรวจดูหน่อยนะคะว่าอาจจะมีครอบครัวนี้และครอบครัวอื่นที่รอคอยความช่วยเหลือแบบนี้อยู่
คือผู้สูงอายุบางท่านหรือว่าผู้ป่วยบางท่านเนี่ยเสี่ยงสูงหรือว่าต้องกักตัวอยู่ก็อยากตรวจนั่นแหละ
แต่ออกไปไม่ไหวจริงจริงท่านผู้ชมครับคลองเตยเนี่ยต้องช่วยกันจริงนะฮะ
เพราะว่ามีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นก็ตามสภาพพื้นที่คือชุมชนแออัดสี่สิบชุมชนได้ แปดหมื่น คนนะครับ
หลายคนเนี่ยที่ต้องอยู่ด้านในแล้วออกไปไหนไม่ได้นี่เป็นภาพคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
มูลนิธิดวงประทีปของครูประทีปอึ้งทรงธรรมคลองเตยต้องนึกถึงครูประทีป
ครูประทีพเนี่ยปัจจุบันอายุหกสิบเก้าแล้วเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนชุมชนในพื้นที่คลองเตย
มูลนิธิดวงประทีบดูแลพื้นที่คลองเตยช่วยเหลือคนในคลองเตยเนี่ยมานาน
เป็นอดีตสวกรุงเทพด้วย เมื่อคืนครูประทีปและทีมงานของมูลนิธิดวงประทีป
ใส่ชุดกันฝน ใช่ค่ะคนที่เห็นคลิปนี้เป็นห่วงนะคะ ครับ
คุณครูบอก ชุดมันก็แพงเหลือเกิน แต่ชาวชุมชนก็ต้องไปช่วย
หน้ากากอนามัยเอาข้าวของที่เป็นสิ่งของจำเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
ไปให้ผู้ที่ต้องกักตัวอยู่ด้านในท่านผู้ชมดูนี่ฮะ
เนี่ย คุณยายห้องอยู่แค่เนี้ย ใช่ค่ะ ข้างในนี่ก็ คือการกักตัวเนี่ยนะ
ถ้าไม่นับเรื่องที่ว่าคุณยายต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้บ้านสี่คนใช่ไหม เด็ก ตัวนิดเดียว ใช่ ค่ะ
แล้วก็ยังต้องหยิบจับข้าวของร่วมกันอยู่ด้วย
เวลาเรากักตัวนะถ้าเราอยู่บ้านอยู่คอนโดมีสถานที่บางทีเรายังเบื่อ
นี่เขาต้องกักตัวอยู่อีกกี่สิบวันก็ไม่รู้เนี่ย
เขาก็ต้องอยู่ในพื้นที่แค่นี้ออกไปไหนก็ไม่ได้
นี่ครูประทีพเข้าไปช่วยนะฮะ

นี่เป็นเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับ
ครูมาเยี่ยมคุณครูมาเยี่ยม เจ๊เจ๊มีไอ้นั่นหรือเปล่าแมสปิดปากไหมใส่แมสหน่อยครับ เดี๋ยวเพียนใส่แมสหน่อย ผมบ้านหลังนี้
คนเลยครับ น่าจะให้สอง คนเลย คนเขาจะให้ทั้งหกเลยเนี่ย รอ โอ้ น่าจะให้สองชุดอะ
ให้อันนี้ให้ถุงเนี่ยเป็นถุงครอบครัว เป็นถุง ใช่ อ๋อ

คนเยอะ คนเยอะคนเตี้ยแต่
เดินมาไหวไหมจ๊ะ
ค่อยเดินนะเดี๋ยวล้มนะ

ถึงมาถึงสองชุด ไอ้ล่ะ

หลานเหรอจ๊ะอยู่กับหลาน

โชคดีโชคดีต้องระวังนะ

จ้ะ ครับผม เอาไป

ให้กำลังใจนะให้แข็งแรงแข็งแรงนะ

จ้าให้อ่าปลอดภัยปลอด
ภัย ค่ะแข็งแรงแข็ง
คุณพระคุ้มครองนะไหว้

ไหว้พระนะ จ้ะจ้ะแล้วนี่
เป็นหนึ่งในบ้านในชุมชนพัฒนาใหม่ที่คลองเตยนะครับ

อีกหลายหมื่นคนวันนี้ครูประทีพ แล้วก็ทีมงานมูลนิธิดวงประทีพเนี่ยก็ไปช่วยต่อนะครับ
ในชุมชนคลองเตยนะครับนี่เป็นภาพของวันนี้นะครับ
ไปที่ชุมชนใต้ทางด่วนพระรามสี่คือทีแรกเนี่ยตั้งเป้าว่าจะไปให้ได้สักแปดเก้าชุมชนวันนี้
แต่ลงพื้นที่จริงเนี่ยได้ สามสี่ ชุมชนนะครับ
นี่ครูประทีพนะฮะคือตอนนี้ในชุมชนไม่มีใครติดเชื้อนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้
ท่านก็เป็นผู้ป่วยเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ
แต่ตรวจกันหมดแล้วคัดกรองเชิงลุกต่างนะครับ
ก็ต้องเอาข้าวของเอาสิ่งของจำเป็นเนี่ยไปส่งให้นะครับ
ครูประทีพบอกว่า คือเข้าไป ไปช่วยเหลือผู้คนเนี่ยนี่เป็นเรื่องจำเป็นนะ
แต่การดูแลปกป้องตัวเองเนี่ยครูบอกว่าครูก็พยายามอย่างดีที่สุด
ใช่เพราะก็สำคัญมากไม่แพ้กัน
ถุงมือหน้ากากอนามัยนะครับพยายามแต่งตัวให้มิดชิดที่สุด
แล้วต้องไปทุกวันไปตลอดเวลาก็ใส่เสื้อกันฝนกันไป
ท่านผู้ชมครับ ไทยรัฐนิวโชว์ เราก็ประสานกับครูประทีป

เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือด้วยนะครับ
ตรงนี้เป็นเป็นจุดหลักของพื้นที่กรุงเทพที่เป็นระบาดกลุ่มก้อนใหญ่

ท่านผู้ชมตรงหน้าจอนี้เลยนะครับ
สามารถที่จะบริจาคเงินหรือว่าสิ่งของไปช่วยเหลือกันได้
ท่านร่วมบริจาคผ่านบัญชีของมูลนิธิดวงประทีปก็ได้นะครับ
เพื่อท่านผู้ชมจะถ่ายภาพเอาไว้ด้วยนะฮะ

บัญชีของมูลนิธิดวงประทีบตรงนี้นะครับ
หมายเลขบัญชีกสิกรไทยอยู่ที่หน้าจอนะครับ
แต่ถ้าท่านต้องการนำสิ่งของต่าง ไปบริจาคช่วยเหลือชาวชุมชนคลองเตยนะครับ
ท่านไปได้นะครับนำไปได้ที่มูลนิธิดวงประทีพนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าตรงจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดชั้นนอกที่สามารถเอาของไปให้ได้
ใช่ค่ะจัดส่งไปตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ
ส่งตามที่อยู่ก็ได้ หรือถ้าอยู่ใกล้ใกล้มีจุดรับของอยู่ จัดส่งตามที่อยู่ตรงนี้ก็ได้
ถามว่ามีอะไรที่จำเป็นณขณะนี้บ้างก็ข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องปรุงรสที่สำหรับการครองชีพดำรงชีพอะนะครับ
นอกจากนี้อยากได้เครื่องตรวจวัดระดับออกซิเจนในเลือดหรือว่าเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วด้วยก็ได้
อยากได้สักสองร้อยถึงสามร้อยตัวเพื่อกระจายในชุมชนชุมชนละห้าตัวนะครับ
แล้วจัดเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินที่มูลนิธิแล้วก็ที่วัดสภาด้วย
สะพานก็เป็นจุดในการที่จะพักรอแล้วก็คัดกรองผู้ป่วยอยู่ด้วย

โควิดสิบเก้านี่นะครับช่วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเครื่องช่วยหายใจนะคะ

จำเป็นมากค่ะอยากได้อย่างน้อยคือสักเครื่องหนึ่งก็ยังดีนะคะ
ประทีบบอกจะติดตั้งไว้ที่วัดสะพานนะคะ
ครับไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ขอเป็นสื่อกลางในการประสาน

ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

บอกว่าจะเดินหน้าช่วยเหลือแบบเชิงรุกมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนและในเขตคลองเตยนะคะ

เชิงลุกก็คือเรื่องของการตรวจคัดกรองเชิงรุก
เป็นไปได้ก็อาจจะลงพื้นที่ไปถึงในบ้านของแต่ละท่าน

จะได้ตรวจดูว่ามีท่านไหนติดโควิดสิบเก้าเพิ่มเติมหรือไม่
ถ้าติดนะคะก็จะมีการแบ่งกลุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เป็นกลุ่มสีเขียวสีเหลืองสีแดง
ถ้ากลุ่มสีเขียวก็จะไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
สีเหลืองกับสีแดงก็จะไปอยู่โรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าอาการก็จะหนักมากขึ้นตามลำดับตามลำดับของสี
แต่ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นอันนี้ที่จะต้อง
อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมว่าได้คำตอบแล้ว ครับ
ทางผู้ว่ากรทมหารือกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของยารักษาโควิดสิบเก้ายาฟาวิพิราเวีย
คือก่อนหน้านี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพหานคร
ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ที่ลงพื้นที่

แล้วก็ไปฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ก็บอกว่าในส่วนของกรทมเอง
ไม่เกี่ยวกับทางสาธารณสุขนะ
จะหายาฟาวิพิราเวียมาให้ผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีเขียว
ที่อาการอาจจะไม่มีเลยหรือว่าอาการน้อยมากเนี่ย
ก็จะได้ยาฟาวิพิราเวียด้วย

จะได้ไม่เป็นในลักษณะที่ว่าจากกลุ่มสีเขียวไปอยู่สีเหลืองไปอยู่สีแดง
คือจะให้ยาทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามของกรุงเทพ
ประเด็นนี้ทางคุณหมอหลายท่านออกมาแย้ง
ว่ามันจะทำให้เสียระบบหรือเปล่า
ว่าเอ๊ะคนที่ป่วยในอยู่ในกลุ่มสีเขียวเนี่ย
อาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียหรือไม่

ทางกรทมกับทางคณะแพทย์นะคะ

เตรียมยาฟาวิพิราเวียเอาไว้หกแสนกว่าเม็ด

โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
ดังนั้นถามต่อไปว่าแล้วจะให้ผู้ป่วย
ที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวทุกคนเลยไหม

ให้ได้แต่ให้คุณหมอเป็นผู้พิจารณาและจ่ายยานะคะ
หมายความว่าผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียว

ถ้ามีอาการตามที่คุณหมอประเมินแล้วว่า
ควรที่จะกินยาฟาวิพิราเวีย
และผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีเขียว
ยินยอมในการรักษาด้วยต้องยอมกินยานี้ด้วยนะคะ
แต่เบื้องต้นก็คือถ้าใครไม่ได้มีอาการอะไรมาก
อาจจะไม่ต้องกินนะคะฟังเสียงผู้ว่ากอทมค่ะ

เขียวเนี่ยให้คนแค่ไหนบางอย่างอย่างไรบ้าง

มีโรคกลุ่มสุ่มเสี่ยงเจ็ดโรค
หรือว่าคนอ้วนอายุน้ำหนักร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอะไรเงี้ย

คนพวกนั้นเนี่ยคือเราจะต้องการ
ในจำนวนสีเขียวหนึ่งร้อยคนเนี่ย
อาจจะกินยา ยี่สิบ คน สามสิบ คน สี่สิบ คน
อะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ในดุลพินิจของแพทย์
สุดท้ายก็คือจากแนวทางของกรทมในลักษณะแบบนี้ค่ะ

จัดเก็บข้อมูลจากการรักษาในลักษณะแบบนี้นะคะ
ว่ามีผลดีต่อการรักษาหรือไม่
ส่งผลต่อการดื้อยาในอนาคตหรือไม่
จะมีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่ก็จะมีการประเมินผลกันต่อในลำดับต่อไป
แต่เบื้องต้นคุณหมอจะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ให้ยาค่ะ

สำหรับกลุ่มสีเขียวที่ไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามของกรุงเทพนะครับ

แดงที่เราไปตรวจสอบหลังจากทราบข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วตลาดสดห้วยขวางนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ร้านค้าแผงขายต่างตอนนี้ปิดชั่วคราวนะครับ
ตอนนี้ต้องกั้นพื้นที่นะครับเพราะว่ามีผู้ที่เป็นลูกค้ามาที่ตลาดแล้วติดเชื้อโควิดสิบเก้าสองคน
ก็จะปิดตั้งแต่สามถึงเก้าพฤษภาคมนี้นะครับ
วันนี้เราก็ไปดูพื้นที่มานะครับทางสสเขตพื้นที่เนี่ย
นายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือสอสอเพื่อไทยนะครับ
วันนี้ก็ไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็คลินนิ่งต่างนะครับ
เขตตอนนี้ก็สั่งปิดตลาดทำความสะอาดนะครับ
มีการลงทะเบียนผู้ค้าในตลาดเพื่อรับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิดสิบเก้า
เป็นการตรวจเชิงลุกกลุ่มเสี่ยงด้วยนะครับ สองถึงสามร้อย คน
จะเริ่มตรวจวันพรุ่งนี้ตั้งแต่แปดนาฬิกาที่ลานกีฬาชุมชนห้วยขวางนะครับ
ท่านที่อยู่ที่นั่นนะครับอย่าลืมไปตรวจกันนะฮะ จะประชาสัมพันธ์ว่าขอร้องนะร้านไหนคน
ที่ยังไม่ได้ตรวจขอความกรุณาไปตรวจและนำเอกสารมาให้มาแสดงกับกรรมการด้วยว่าท่านได้ตรวจแล้ว ท่านได้ตรวจแล้วเป็นการยืนยันว่าท่านจะเข้ามาเนี่ยโดยที่ว่าท่านได้ผ่านการตรวจแล้วเนี่ยทำให้ ตลาดเนี่ยจะปลอดภัย
ถ้าท่านไม่ได้ตรวจมาเลยเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวท่านเอาเชื้อมาแพร่ระบาดอีก
ต้องให้สาธารณสุขประกาศว่าใครตรวจแล้วติดบ้างใครไม่ติดบ้าง
ถ้าติดแล้วก็คงจะรู้ปุ๊บก็คงจะเอาไปหรืออะไรอย่างนี้
แจ้งไปที่เขตดินแดงสิ่งฝ่ายแวดล้อมแจ้งไปที่เขตดินแดงเขตดินแดงก็จะ
พวกเราคือหาว่าปรึกษากันว่าจะต้องปิดเพิ่มไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้นะครับตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ
ลานกีฬาชุมชนห้วยขวางนะครับท่านที่อยู่ที่ตลาดสดห้วยขวางเนี่ย

คือตลาดนี้มีหกร้อยกว่าแผงนะผู้ค้าลูกจ้างด้วย
รวมแล้วก็น่าจะมีคนสักพันกว่าคน
ที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยผู้ที่อยู่ที่นั่นบอกว่า
อยากให้ตรวจแบบให้ครอบคลุมหรือว่าขยายเวลาให้จนครบจนหมดเลยได้ไหม
สำหรับทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วแยกเลยใครติดก็ไปรักษานะ
ใครไม่มีเชื้ออะไรจะได้เปิดตลาดแล้วก็กลับมาทำมาค้าขายกันได้
ส่วนที่แฟลต์ดินแดงสองนะครับที่มีข่าวบอกว่าต้องปิดแฟลต ปิดตึก
เนื่องจากมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เราถามไปยังประธานอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนางธนาวดีนามศรีนวล
บอกว่าเป็นการปิดครึ่งวันเพื่อตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ตัวเลขผู้ติดเชื้อในเขตดินแดงนี่ในเขตนะฮะเขตดินแดงณขณะนี้เนี่ยประมาณสองร้อยแปดสิบคน
พบการแพร่กระจายไปยังชุมชนต่างในบริเวณต่างในพื้นที่ดินแดง
อย่างเช่นแฟลต์หน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นแฟลต์หลังสนามกีฬาไทยญี่ปุ่น
แฟลต์แปดแฟลต์สิบสองที่เป็นแฟลต์สิบสองชั้นหลังสอนอดินแดง
ตอนนี้ก็ตรวจคัดกรองเชิงลุกแล้วก็นำตัวไปรักษากันแล้ว
ไฟดินแดงมันก็ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ตลอดเวลามีมีเข้าออก
มีเข้าออกโรงพยาบาลเปลี่ยนสลับตัวกันไปมาไปมาอย่างนี้
บ้านนี้กลับบ้านนี้ไปเพราะว่าตรงนี้มันจะหายเลยไม่ได้หรอก
เพราะว่าแฟลตมันติดกันใช่ไหมฮะห้องมันติดกันติดกันติดกันอย่าง
แล้วจะไปห้ามได้ยังไงห้ามไม่ได้
การเฝ้าระวังของคน ของประชาชนนะไม่ได้เฝ้าระวังตัวเองเหมือนกับอาสาสมัคร
ไม่ได้ปิด ปิดแค่ ปิดแค่ครึ่งวันในการคัดกรองหาหาโรค อ่า
ก็ตรวจกันหลายพื้นที่ในชุมชนต่างของกรุงเทพแล้วครับ
ใช่ค่ะที่เราต้องพูดถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมากหน่อย
ก็เพราะว่านี่คือพื้นที่สีแดงเข้มนะคะและจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายวันเนี่ย
พื้นที่เหล่านี้ค่อนข้างมากถ้าลดจำนวนตรงนี้ได้
ภาพรวมของสถานการณ์ทั่วประเทศก็จะดีขึ้นนะคะ